ไปต่อกันเลยค่ะกับเรื่องของตัวเลข

บอกเลยว่าวันนี้มีเลขมาฝากคุณผู้ชมแน่นะคะ
คืออย่างนี้อีกไม่กี่วันอย่างที่บอกไปว่า

จะถึงวันที่หนึ่งเป็นวันที่หลายคนรอคอยนะคะ
รวมถึงเราสามคนด้วยเนาะแล้วเมื่อวานนี้ค่ะ
ขึ้นบันไดสูงถึงสามร้อยห้าสิบสามขั้นนะคะเดินขึ้นไปเพื่อไปสักการะไปไหว้พระแล้วก็เสี่ยงเซียมซีมาฝากแฟนๆอ่าหลายคนบอกอะไรล่ะจ๊ะเอาอะไรมาฝาก
บอกเลขมาโลด ก็เลขเซียมซีไงจ๊ะเลขที่ออกก็คือสองแปด และหก สวยนะ
อ่า คุณผู้ชมดูเอาเองนะเลขสวยเหมือนกัน ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็เดินทางไปที่วัดจุกเชอต่อ
นอกจากจะไปร้องเพลงมอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้แฟนแล้วน้องดอกแคร์ท็อปไลน์ก็ยังไปไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณ
ไหว้ไม่พอใจดีมากเลยจุดทูปมาฝากแฟนๆบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะซึ่งเลขที่น้องจุดทูปได้ก็
คือคุณผู้ชมดูดีนะเห็นไหมเห็นไหม

แปด เลขสวยมาก ใช่ สวยนะ มีแปดอีกแล้ว
คนเขาบอกว่าเอ๊ะมีเก้าสองตัว
หรือจะเป็นสองเก้าหรือเปล่า

พลิกไปกว่านั้นคือเลขเก้ามันเป็นเลขหกได้ไหมอะ
เอาล่ะตาเหลือกกันแล้วนะคุณผู้ชมนะ อีกเอ้า
แต่เราบอกอยู่เสมอนะคะว่าพวกเราเนี่ยแค่นำเสนอข่าวให้แฟนเท่านั้น
แต่ลอตเตอรี่เนี่ยซื้อมาแล้วมันก็หายไป
ไม่ถูกรางวัลก็เอาไปทำอะไรไม่ได้แล้วอะ
งวดนี้นะคะก็เอาล่ะขอให้คุณผู้ชมที่ดูบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ย
ได้เป็นเศรษฐีสมอย่างที่ใจปรารถนาแต่งานก็ต้องทำ

เห็นด้วย นะคะ อืม ค่ะ หอมปากหอมคออย่าให้เดือดร้อนกระเป๋าสตางค์ตัวเองนะคะ